การมีเพื่อนซีเนี่ยมันดีมากเลยคุณ

แต่เราต้องมีเพื่อนที่ดีมีคุณภาพ
เพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่า
เราคือสายพันธุ์เดียวกัน
วันนี้เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของเพื่อนซีต่างสายพันธุ
แต่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างนั้น

คุณมองเลยไก่ไปเห็นมอเตอร์ไซค์ได้ยังไง

อ่าถูกต้องอันนี้คือไก่อูนะคะ

หัวหน้าแก๊งเลยไอ้แก้วไอ้แก้วนะคะ
เป็นเพื่อนซีต่างสายพันธุ์กับนี่
เจ้าตัวดำนี่คือน้องแมว

หมาแมวไก่เป็นเพื่อนกัน

ไปที่วัดพระธาตุโพงามบ้านฝั่งหมิน
หมู่สี่ตะบนดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้

ที่นี่เนี่ยนะคะเขาเลี้ยงไก่แมวและสุนัข
ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาก

มันไม่ได้รังแก่กันไม่ได้กัดกันเลย

ก็เลยแอบบุกเข้าไปดูไก่กับแมวคุณกันก่อน

เจ้าไก่เนี่ยเจ้าแก้วเนี่ยมันจะชอบมาหยอกแมวมากเลย

คุณดูมาเล่นอยากจะเล่นอยากจะจิก

ที่นี่เนี่ยนะเลี้ยงสัตว์โดยให้อาหารในถาดเดียวกันค่ะ
กินด้วยกันอยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตัวเล็กอะ
และตลอดเวลาที่เลี้ยงมาเจ้าเพื่อนซีแก๊งนี้
เขาก็จะเล่นกันแบบสนิทสนมเสมอเลย
ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าเจ้าแก้วเนี่ยนะ
เป็นเพื่อนคู่บุญบารมีที่มาอยู่ด้วยกันที่วัด
แล้วก็ยังเป็นเพื่อนคลายเหงาด้วย
ที่สำคัญสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในวัดเนี่ย

อย่างที่บอกแหละค่ะว่าความรัก
มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ว่าเราคือคน
หรือเราคือสัตว์หรือเราคือเพศไหนถูกไหม
ถ้าเรามีความรักที่ดีให้กันเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เป็นแบบเพื่อน
แบบไหนก็แล้วแต่มันอยู่ร่วมโลกกันได้
เพราะว่าโรคเหล่านี้อยู่ได้ด้วยความรักและความสามัคคี
ใช่แล้วนี่แหมขนาดความรักของคนไทยเนี่ยนะคะ